คุณผู้ชมฮะอย่างที่เราฟังกันไปของพี่ดาวเนี่ย
เรื่องของสภาพอากาศ สิงหา กันยาตุลาเดี๋ยวฝนจะมาละ ค่ะ
อะไรล่ะที่จะมาหาคนกรุงเทพน้ำเหนือ น้ำเหนือ
น้ำเหนือจะเริ่มมาแล้วเมื่อวานนี้ท่านผู้ว่ากทมครับ
อาจารย์ชัชชาติไปสำรวจเลยว่าเอ๊ะจุดอ่อนมันอยู่ตรงไหน
ตรงไหนเป็นจุดฟันหลอ นี่แหละครับไปสำรวจที่ย่านถนนทรงวาดเขตสัมพันธวงศ์
อาจารย์ชัชชาติก็ไปดูแนวเขื่อนป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
อาจารย์ก็เห็นว่าเออบางจุดมันยังฟันหลออยู่นะ
ก็คือยังสร้างไม่เสร็จคุณผู้ชมฮะแล้วทุกปีก็จะมีปัญหาน้ำหลากเข้าท่วม
ที่เราได้ยินข่าวบ่อยๆพวกท่าเรือคุณผู้ชมฮะ
พวกท่าเรือแล้วก็ที่ดินที่คนแถวนั้นเขาไม่ยอมให้สร้างคันกั้นน้ำ ครับ
แก้ไขยังไงดีทำยังไงดีล่ะ ก็เลยเสริมแนวกระสอบทรายเข้าไปแทน
อันนี้เป็นการแก้ไขเฉพาะหน้าครับ อาจารย์ชัชชาติกำชับทางเขตเลยนะ
ต้องเตรียมไว้เลยพวกกระสอบทรายเนี่ยเตรียมให้มันพอในกรณีฉุกเฉิน
เพราะเวลาน้ำมันทะลักเข้ามาแล้วการเอาน้ำออกเนี่ยมันยิ่งยากเลยครับ
ฉะนั้นต้องกันไว้ก่อนเลยโดยตอนนี้น้ำเหนือเริ่มแล้วนะคุณผู้ชม
เตือนไว้เลยไหลจ่อจะเข้ากรุงเทพแล้ว
กรมชลประธานครับปล่อยน้ำลงมาเฉลี่ยห้าร้อยลูกบาทเมตรต่อวินาที
ซึ่ง ระดับน้ำประมาณนี้ยังถือว่ายังไม่วิกฤตครับ

เพราะ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมวันพรุ่งนี้
จะเป็นการปล่อยน้ำออกมามากที่สุด

ไม่ตรงกับช่วงน้ำทะเลหนุนครับ

ต้องต้องระวังแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องวิตก ส่วนน้ำอีก
น้ำมีสี่ส่วนใช่ไหมน้ำเหนือ
กับน้ำทะเลหนุนอันนี้กั้นด้วย เขื่อนริมแม่น้ำ
ก็มีน้ำท่าน้ำทุ่ง

เช่นมาจากรังสิตมาจากทุ่งเจ้าเจ็ดอะไรอย่างนี้
ทำแนวกั้นเช่นคลองมหาสวัสดิ์หรือมีแนวกั้น

น้ำฝนที่ตกในพื้นที่จะต้องดูดออก
ก็จะเป็นใช้ระบบคลองระบบอุโมง
นี่คุณผู้ชมสังเกตนะ
ตั้งแต่อาจารย์ชัดชาติมาเป็นผู้ว่าใช่ไหม

แล้วยิ่งมีเครื่องมือทางโซเชียลแบบนี้
สิ่งที่ได้คือการอธิบายที่มันเข้าใจง่ายขึ้น
ถ้าคุณผู้ชมก่อนอันนี้อาจจะไม่ค่อยรู้เรื่อง
แม้กระทั่งพวกเราอาจจะไม่ได้รู้เรื่องการระบายน้ำ

แล้วเอามาย่อยเอามาย่อยให้ฟังง่าย

ก่อนวิธีการคือสื่อไปสัมภาษณ์นักวิชาการ

คือนักวิชาการเขาก็จะมีชุดคำอธิบายที่อาจจะฟังยากซะหน่อยนึง

แต่พออาจารย์ชาติชาติเอามาแปลอีกทีหนึ่ง

และทุกครั้งหลังทำงานเสร็จเนี่ยอาจารย์ชัชชาติก็จะเดินไปดูชุมชนครับ

ย่านตึกเก่าถนนทรงวาด เอาละคุณผู้ชมฮะไปเจอร้านบะหมี่ ลิ้มเล่าสา ครับ
เขาบอกว่าเป็นร้านลูกชิ้นเต้นได้เจ้าเก่าเลยนะเจ้าโบราณถนนทรงวาดเนี่ย
อาจารย์บอกร้านนี้เอออาจารย์ยังไม่เคยกิน
แต่กลิ่นมันหอมฟุ้งมาเลยฟุ้งมาเตะจมูกอาจารย์เลย
อาจารย์หิวแหละ ได้ เออแต่ไม่ได้กินนะ อ้าวทำไมอะ
แม่ไปเกอร์เลยอาจารย์เพราะว่ายังมีภารกิจต่อพี่ปุ้ย อ๋อ

ก็เลยโบกมือลาแม่ค้าครับแต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีคนอยากไปตามรอย
อาจารย์ชัชชาติเยอะอยู่เหมือนกันนะอาจารย์ก็อวยพรให้ร้านเขาขายดี
เวลาที่คุณชาติชาติไปชิมที่ร้านไหน
ก็จะมีแฟนคลับตามไปทุกร้านเลยครับ
อย่างร้านบะหมี่ลิ้มเล่าซาเนี่ยรอเลยนะ
เจ้าของร้านครับเดี๋ยวเถอะจะมีมวลมหาประชาชนชาวกรุงเทพเนี่ย

นี่อยากจะตามไปตอนนี้เลยนะเนี่ย
นี่ขายถึงกี่โมงจ๊ะเนี่ย
ไม่แน่ถ้าอาจารย์มีเวลาอาจจะแวะกลับไปกินนะ